มาดูข่าวนี้วันนี้ข่าวนี้ถือว่าในเชิงนิเทศศาสตร์ภาพนี้เป็นข่าวที่สุดครับ

ไม่ใช่หนังนะ ไม่ใช่ละคร ไม่ใช่ซีรีส์แต่เป็นชีวิตจริงเกิดขึ้นที่หาดใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ อื ม
โอ้โหเธอทำหลายอย่าง แล้วเธอก็หัก หักไอ้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยครับ
แล้วชูสองนิ้วสบตากับคนในรถถ้าเป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะทำยังไงฮะ
ลงรถหนีไปเลยค่ะน่ากลัวเหลือเกิน
ครับผู้สื่อข่าวนะครับไปที่สมาคมกู้ชีพบ้านพรุ
ไปพบกับนางสาวอัญชาลีรักนุ้ยหรือว่านางสาว
อีกคนนึงนะครับนางสาวพัสราศรีรัก
ทั้งสองคนเป็นกู้ชีพที่อยู่ในรถวันเกิดเหตุ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสิบโมงของวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เปลี่ยนถ่ายคนไข้จากรถกู้ชีพบ้านพรุ
ให้กับรถโรงพยาบาลสงขานครินทร์
แล้วก็ขับมานะฮะขับมาขับมาจะไปโรงพยาบาลหาดใหญ่
ถึงจุดนี้ปั๊บจุดนี้นี่นี่วงเวียนนี้นะครับ
ผู้หญิงคนนั้นวิ่งตัดหน้าวิ่งตัดหน้าคือรถก็จอด

หลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.หัดใหญ่นะครับ
เพื่อจะให้เพื่อจะเอาไปเคลมประกันอันนี้
ผมบอกนั่งหันหน้าเข้ามาอย่างนี้เลยอะแล้วหัก

ฮะเอาฟังคุณอัญชาลีเล่าหน่อยครับ

ข้อมูลจากตำรวจฝ่ายป้องกันปราบปรามของสภ.หัดใหญ่
คุณผู้ชมถ้าเป็นแฟนข่าวเย็นไทยรัฐนะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอ๊ะเดี๋ยวจะเอ๊ะ

เคยถูกตำรวจจับส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชสงขลานครินทร์

พอออกมาก็จะมาเดินอยู่ในเมืองหัดใหญ่

ฉีกเสื้อ เนี่ยบอก จะเอาไปให้ สามีที่บ้าน ก็ ยิงเลย

แล้วที่เคยเอาหมอนไปนอนในร้านเขาน่ะ
ไปนอนในบ้านเขาบอกขอดูทีวีด้วยคน

โอ้โหนี่เขายังคือยังใช้ชีวิตอยู่

แต่ผมเป็นห่วงเขานะเป็นห่วงว่าเขาจะถูกรังแก่

ไปตามท้องถนนไปไหนมาไหน

และความมั่นคงของมนุษย์สงขลา